ใครเป็นคนง้อใครในการกลับมาครั้งนี้

แอบมาข้างเสามั่ง
พูดตรงๆเลยนะมีความสุขมากตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
มีความสุขมากไม่มีใคร กดดัน ไม่มีใครมาบ่น แกมาทำอะไร
แต่นี่บอกไม่รู้มันจะกลับมาทำไม
ในชีวิตอย่างที่พูดอะมีเพื่อนเคยว่าอยู่เหมือนกัน
ไปไหนไม่รอดเหมือนเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาแล้ว
เรากลับมานี่มันก็ไม่ได้น่าอายตรงไหน
นี้ผู้หญิงถ้าคิดได้แค่นี้มันก็จบแล้ว
ฟังเพื่อนแล้วไปเปรียบเทียบชิดเรากับชิดเพื่อน
คนละแบบ เออใช่ เอาของเพื่อนมาเปรียบเทียบกับเราอีก
แล้วเอามาเป็นปัญหาให้เราว่าทำไมแกไม่ทำอย่างผัวเขา ถูกต้อง
ราศีไหนในปีนี้ฮะมีโอกาสจะหมดหนี้หมดสิน